ก็รอว่าเอาละพายุฤดูร้อนเนี่ยมันอาจจะมาช่วยบรรเทาปัญหาฝุ่นได้บ้าง
แต่บางทีพายุฤดูร้อนมันก็รุนแรงซะละเกินครับ
สุดยอดเลยวะ พายุทอร์นาโด
เป็นเงิบไปแล้วยังพอหัวเราะกันได้ครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่ามันก็เอาล่ะไม่ได้ไม่ได้ทำให้ใครได้รับบาดเจ็บอะเนาะ
เป็นงานกีฬาตำบลคุณผู้ชมครับนี่คือที่ว่าการอำเภอบัวเชษ
จู่ลมหมุนครับมันเกิดขึ้นกลางสนาม

หอบเอาเต็นต์กองอำนวยการหงายหลังไป

พายุฤดูร้อนจะเข้าไทยช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้

จากนั้นจะค่อยแผ่อิทธิพลลงไปตามพื้นที่ต่างทั่วประเทศ

ภาคเหนือครับภาคกลางครับภาคตะวันออก
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ

พายุฤดูร้อนนะคะ ช่วงนี้
ป้ายโฆษณาต้นไม้นะคะที่เก่าๆผุๆเนี่ย

เรื่องนี้ก็ต้องระวังอยู่ตลอดเวลา
ข่าวนี้จะทำให้เห็นนะคะว่าเวลาขับ